ต่อเลยละกันนะคะกับโควิดสิบเก้าค่ะเมื่อสองวันที่ผ่านมานี้คุณผู้ชมค่ะ
เชื่อว่าคุณผู้ชมอาจจะได้ผ่านตาบ้าง
กับข่าวไฮโซสาวชาวเวียดนามสองคนพี่น้อง
สองคนนี้เขาไปดูแฟชั่นที่ปารีสมานะคะ
ประเทศฝรั่งเศสแล้วก็ที่มิลานด้วยนะที่อิตาลีด้วย
แล้วก็ตะเวนกินเที่ยวช้อปปิ้งหลายต่อหลายที่เลย

เพราะปรากฏว่าเธอติดโรคโควิดสิบเก้า
แล้วก็มีโอกาสแพร่เชื้อให้คนอื่นเป็นจำนวนมากเลย
แล้วพูดถึงเมืองแฟชั่นนะคะ

แฟนชาวไทยก็ยังเป็นห่วงกันไปใหญ่เลย
เพราะว่าหนึ่งในซุปตาที่เพิ่งไปมานะคะ

คือตอนนี้อยู่ระหว่างกักตัวเองสิบสี่วันนะ
หลังกลับมาจากต่างประเทศค่ะทีมข่าวบันเทิงไทยรัฐค่ะ
สอบถามไปที่พี่กล้าวผู้จัดการส่วนตัวนะคะว่าน้องใหม่เนี่ยได้ชมโชว์หรือว่ามีโอกาสได้ไปเจอไฮโซสาว
เวียดนามสองคนนี้บ้างหรือเปล่าพี่ก้าวก็ยืนยันกับเรานะคะ
ว่าทั้งตัวน้องใหม่เองแล้วก็ทีมงานทุกคนนะ
ไม่มีใครได้เจอไฮโซสองคนนี้เลยนะคะ

ทุกคนในทริปก็ครบกำหนดกักตัว สิบสี่ วันแล้ว
ซึ่งทุกคนยังก็อาการปกตินะ

แต่ก็ต้องดูนะคะว่างานจะเลื่อนหรือเปล่า

ใหม่ก็ยินดีนะจะกักตัวเองต่อให้ครบยี่สิบเจ็ดวันค่ะ
อันนี้ก็ถือว่าเป็นการดูแลตัวเองเบื้องต้นก่อนนะคะ

ต่อสังคมได้ที่ดีมากเลยนะ
ขากักตัวเองไว้ก่อนเออใช่คุณผู้ชม
เพราะอย่างที่เราเห็นเนี่ยข่าวออกมาล่าสุดเนี่ย
ไม่ใช่ว่าแบบคนที่อ่อนแอเท่านั้นจะเป็นนะ
นักฟุตบอลหรือว่าคุณแมททิวที่ออกกำลังกายสม่ำเสมอ
ก็เป็นได้เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องดูแลตัวเองกันดีมากเลยนะคะ

เริ่มที่จะเอ๊ะดูว่าสถานการณ์โรคโควิดสิบเก้าในประเทศไทยเนี่ย